กรณีที่เกิดขึ้นนะคะไปดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันบ้าง
ตอนนี้จีนเองบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารลับของปานามาฉบับนี้
ส่วนอาเจนติน่าค่ะตอนนี้ประชาชนหลายร้อยคนนะคะออกมาเรียกร้อง
แล้วก็ประท้วงให้ผู้นำของอาเจนติน่าลาออกค่ะ
หลังจากที่มีชื่อไปปรากฏในเอกสารลับฉบับดังกล่าว
ขณะที่ในวันนี้นะคะผู้นำของอาเจนติน่าก็มีการแถลงผ่านโทรทัศน์แห่งชาติ

โดยระบุว่าไม่มีอะไรต้องปิดบังจากกรณีที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับเอกสารลับปานามา
ยืนยันว่าธุรกิจที่บีดาก่อตั้งขึ้นดำเนินการอย่างถูกต้อง
ขณะที่ธรรมเนียบประธานาธิบดียืนยันว่า
ประธานาธิบดีมาครีไม่ได้เข้าถือหุ้น
แล้วก็ไม่เคยได้รับรายได้จากบริษัทดังกล่าว
ค่ะด้านอายการสูงสุดของอาเจนติน่า
ตอนนี้เร่งเดินหน้าสอบสวนธุรกรรมทางการเงินของผู้นำรายนี้
หลังจากที่เอกสารลับปานามาระบุว่า
ประธานาธิบดีมาครีเป็นผู้บริหารบริษัทนอกประเทศถึงสองแห่ง
จดทะเบียนในประเทศบาฮามัสและประเทศปานามา

ผู้นำอาเจนติน่าไม่ได้ใส่ชื่อบริษัทดังกล่าว
ลงไปในบัญชีแสดงทรัพย์สินขณะที่เป็น
นายกเทศมนตรีกรุงบัวโนสไอเรสเมื่อปี สองพันห้า
หรือในช่วงที่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี
โดยมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานขอข้อมูล
จากสำนักงานภาษีแห่งชาติและสำนักงานปราบปรามการทุจริต
เพื่อดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะ
ขณะที่มีรายงานว่าประชาชนชาวอาเจนตินาหลายร้อยคน
ก็รวมตัวกันชุมนุมประท้วงอยู่บริเวณด้านนอกอาคารรัฐสภา
เพื่อเรียกร้องให้ประธานาธิบดีลาออก
จากกรณีเอกสารลับปานามาในครั้งนี้ด้วย
ด้านในหวังยี่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพบปะหารือกับนายฟรังวันเชอร์สไตล์ไมเยอร์
รัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีที่ตอนนี้เดินทางเยือนจีน
ระบุว่า ทางกรุงปักกิ่งต้องตรวจสอบให้ได้ความกระจ่างในเรื่องนี้ก่อน

ซึ่งท่าทีดังกล่าวนะคะก็มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้
สื่อจีนมีการหลีกเลี่ยงการนำเสนอประเด็นนี้มาตลอด
เพราะว่ามีบางกระแสข่าวที่ระบุว่า
ก็มีชื่อของคนใกล้ชิดผู้นำจีนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย
ส่วนนายชองมาร์คเอโรรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศส
ประนามนายเดวิดคาเมรอนผู้นำของอังกฤษว่าไร้จริยธรรม
พร้อมทั้งเรียกร้องให้เร่งชี้แจงข้อกล่าวหา
หลังจากที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับบริษัทนอกประเทศในปานามา
โดยเห็นว่าผู้นำอังกฤษได้กระทำสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงภาษี
แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะนายคาเมรอนจะแถลงชี้แจงทางโทรทัศน์แล้วก็ตาม
เคยมีหุ้นอยู่ในบริษัทนอกประเทศซึ่งเป็นของพ่อเขาจริง
แต่ก็ได้ขายหุ้นทั้งหมดไปแล้วเมื่อปี สองพันห้า
ก่อนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษค่ะ